คม และผมยืนยันว่าการบังคับใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันไม่เป็นผลดีกับใครหรือสถาบันใดๆเลย
ผมนึกไม่ออกว่าอยู่ๆพลเอกประวิตรจะมาเป็นลูกน้องคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะ การเมืองวงเล่า รายการที่จะมาเล่าเรื่องการเมือง คลุกวงในสไตล์คนขี้เมา ไปกับ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการการเมืองวงเล่านะคะ
โดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศของการเลือกตั้ง สองห้าหกหก นะคะ
สีสันในสนามเป็นอย่างไร เราก็จะดึงตัวละครสำคัญในทางการเมืองจากพรรคการเมืองต่างๆ หรือตัวแทนต่างๆเนี่ยมาคุยกันนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราได้บุคคลสำคัญเข้ามาเข้าร่วมในรายการของเรานะคะ
บุคคลคนนี้นะคะได้ชื่อว่าเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แล้วก็เป็นแกนนำนปชนะคะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะตำแหน่งของคุณคนนี้นะคะก็คือเป็นผู้อำนวยการของครอบครัวเพื่อไทยด้วย
วันนี้ก็ยินดีต้อนรับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะคะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐ วุฒิค่ะค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ
แล้วก็นอกจากนิ้วอรพินบรรณาธิการบริหารของไทยรัฐออนไลน์แล้วเนี่ย
วันนี้เราอยู่กับอาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีนะคะ ที่จะมาเป็น host ร่วมกัน ค่ะ
เพื่อที่จะชวนคุยชวนเมาส์การเมืองในวันนี้นะคะ
ก็เมื่อสักครู่เรามีแบบเบื้องหลังที่ติดขำๆนิดหน่อยนะคะ
คือจริงๆเมื่อกี้นิ้วแนะนำว่าคุณเต้นขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะ
ครับคุณเต้นเป็นแกนนำนปชตอนนี้ยังเรียกว่าเป็นแกนนำนปชได้อยู่ไหม?
องค์กรนำของนปชไม่ได้ดำรงสภาพอยู่เป็นเวลา สามสี่ ปีแล้วครับ
ดังนั้นถ้าจะเรียกว่าเป็นอดีตแกนนำนปช ก็จะตรงกับข้อเท็จจริงมากกว่า ค่ะ
และตอนนี้ตำแหน่งจริงๆเนี่ยคือผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย

อยากทราบว่าคำนี้มายังไง ครอบครัวเพื่อไทย ผู้อำนวยการครอบครัวและหัวหน้าครอบครัวเนี่ยมีที่มายังไงคะ มัน
เกิดมาจากการลดข้อจำกัดในการเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนทั่วไป
คือกฎหมายปัจจุบันเนี่ยเขียนว่าการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองมันต้องจ่ายค่าสมาชิก
มันต้องมีตัวบทกฎหมายโน่นนั้นนี่มาเกี่ยวข้อง
ซึ่งคนจำนวนหนึ่งก็อาจจะสะดวก
บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าขั้นตอนมันซับซ้อนยุ่งยากหรือไม่
การตั้งเป็นครอบครัวเพื่อไทยก็เพื่อเปิดกว้าง ให้กับคนทุกคนทุกเพศทุกวัย ค่ะ
สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมหรือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ขององค์กรทางการเมืองได้
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
การเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นข้อผูกมัดกันทางกฎหมาย
เราผูกพันกันด้วย อุดมการณ์เราผูกพันกันด้วยแนวทางทางการเมือง
เราผูกพันกันด้วยความเชื่อมั่นระหว่างกันและกัน
ชีวิตทั้งตอนที่ทำงานในพรรคการเมืองหรือตอนที่อยู่ในขบวนการต่อสู้ การเดินสายไปทั่วประเทศการขึ้นเวทีพูดจาปราศัยกับประชา
ชนเนี่ยอันนี้เป็นกิจกรรมปกติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ายุคนี้มันก็มีความเปลี่ยนแปลง
เราปราศัยเนี่ยเวทีเสื้อแดงผมต้อง สามสิบ นาทีเป็นอย่างน้อย
นาทีหนึ่งชั่วโมง ต่อหนึ่งการปราศัยหนึ่ง เวที ค่ะ ค่ะ
ในยุคปีห้าสี่รัฐบาลนายกปูก็ปราศัยเวทีละนานๆ ยี่สิบสามสิบ นาที ค่ะ
แต่ในยุคปัจจุบันเวทีปราศัยประชาชนที่เข้ามาเขาตั้งใจ
เขาเชียร์เขาสนับสนุน แต่เขาจะอยู่ได้ในช่วงเวลาไม่นานนะ อืม
เวทีเสื้อแดงนี่สี่ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับต่อ ครั้ง อืมอืมอ
แต่ปัจจุบันเราพบว่าเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทย
ชั่วโมงครึ่ง บวกบวกไม่เกินสองชั่วโมง อ่า
เป็นเวลาที่พอดี ดังนั้น การปราศัยของผู้ปราศัยแต่ละคน ค่ะ
มันจึงจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อ่ากระชับขึ้นในตรงนี้ ก็สั้นขึ้น
แต่มันกลายไปเกิดพื้นที่ใหม่ คือพื้นที่การรับชมสด
และรับชมย้อนหลังทางออนไลน์
คุณเต้นกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนที่คนยังไม่ได้นิยมดูไลฟ์
ซึ่งเป็นช่วงของการเกิดขึ้นของเสื้อแดงเนี่ยครับ
การอยู่บนท้องถนนแล้วอยู่ตรงนั้นสี่ชั่วโมงเนี่ย
เป็นเรื่องทั่วไปเป็นเรื่องปกติ ใช่ครับ
แต่ว่าทุกวันนี้พอแบบมีช่องทางอื่น
พื้นที่ on-site หรือภาคสนามก็อาจจะสั้นลงครับ
ใช่คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าคุณเป็นคนสนใจการเมือง
คุณอยากจะมารับฟังการปราศัยรับฟังข่าวสารของพรรคการเมือง

แล้วจบไปแล้วคุณจะไปเล่าให้คนอื่นฟัง
จะไปขยายความยังไงก็ทำได้แค่ประมาณระนาบนั้น
แต่ปัจจุบันคนสนใจการเมืองจำนวนหนึ่งเนี่ย
เขาเลือกที่จะอยู่กับบ้าน ดูถ่ายทอดสดหรือดูย้อนหลัง ค่ะ
เอาในช่วงเวลาที่เขาสะดวกและหาบุคคลหรือเนื้อหาที่ต้องการ
อย่างกรณีที่ผมไปปราศัยอยู่เนี่ยก็พบว่า
เวลามีการดูย้อนหลังเนี่ยขณะนี้หลายเวที ยอดรับชมเกินล้าน ไปแล้ว อืม อืม
ในช่องเดียว นะสมมุติว่า ช่องหนึ่งสถานีหนึ่งเนี่ย อืม
เป็นคนเผยแพร่ เกินล้านเนี่ยหลายเวทีแล้ว อืม
แต่ถ้ารวมทุกช่องเนี่ยทีมงานบอกว่าแตะล้านทุกเวที
ค่ะ เนี่ยค่ะ คลิปที่คุณเต้นเต้นเนี่ยค่ะ
จะลองเต้นให้ดูหน่อยไหมคะ
ต้องขออนุญาตว่า วันนั้นที่ทำไปเนี่ยอาจจะเป็นการบันดาลโทสะนะ ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจร
คือมันเป็นวันที่คลิปเพลงลุงตู่อยู่ไหน ของพรรครวมไทยสร้างชาติเพิ่งออกอากาศพอดี เออ

และผมก็เห็นเอาในช่วงบ่ายๆก่อนที่จะขึ้นปราศัยช่วงเย็นที่นครปฐม

ตอนนี้ ยุทธศาสตร์หรือสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราเน้นมันคืออะไรบ้างคะ ใช่ครับ

ฐานเดิมเนี่ยก็ต้องรักษาเพราะว่าวันนี้สิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำอยู่มันไม่ใช่เพียงแค่ต้องการเป็นที่หนึ่งในสนามเลือกตั้ง
เพราะว่าถ้าต้องการเพียงนั้นผมมั่นใจว่ามันเป็นแล้วแต่ว่า
ต้องการสิ่งที่เรียกว่าแลนสไลด์ หมายความว่าได้สสเข้าสภาเกินกึ่งหนึ่ง ขณะนี้ตั้งเป้าหมายที่สามร้อยสิบที่นั่ง เป็นเรื่องยากมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังเจออยู่เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายสักก้าวหนึ่งอยู่แล้ว อืมอืม อืม
ดังนั้นการตั้งเป้าหมาย สามร้อยสิบ ที่นั่ง แม้ว่ายากแสนยากแต่ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ไปถึงให้ได้
ไม่งั้นมันไม่มีหลักประกันที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้
ถามจริงๆค่ะว่า พรรคเนี่ยได้ยินมาว่าพรรคเพื่อไทยทำโพลตลอด
อยากถามว่าโพลของเพื่อไทยเนี่ยตัวเลขประมาณไหนช่วยกระซิบบอกพวกเราได้ไหมคะ
ได้ยินว่านะ ได้ยินว่าเกินครึ่งแล้วล่ะ ครับ แต่ว่ามันจะถึง สามร้อยสิบ หรือยังหรือถึงหรือไม่ อืมอืม ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่เราพยายามกันอยู่ ผม พูดคุยกับทีมงานในพรรคเสมอนะครับ ว่าไม่ว่ากระแสมันจะดียังไง ค่ะ
ไม่ว่าโพลแต่ละสำนักมันจะชี้เป็นทางบวกขนาดไหน การทำงานของเรา ซอยเท้าไม่ได้ ชะล่าใจไม่ได้ อืม
ยิ่งโพลมันดีกระแสมันบวก ยิ่งต้องทำงานหนัก ไม่หยุดไม่เหนื่อยไม่พัก เป้าหมายสำคัญของการแลนด์สไลด์เกินครึ่งมันอยู่ตรงนี้ก่อน ค่ะ ค่ะ
มันต้องเอาคะแนนเกินครึ่งของเพื่อไทยไปสะกดสวสองร้อยห้าสิบคน อย่าให้ดิ้นอย่าให้พยายามไปยกมือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย อืม อืม ค่ะอืม
เป้าสำคัญอันดับแรกคือตรงนี้ครับ หลักการในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยก็คือ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยหนึ่งในสามคนต้องเป็นนายก และนโยบายของพรรคเพื่อไทยต้องเป็นนโยบายหลัก ของ รัฐบาล เรื่องพวกนี้มันต้องพูดคุยกันให้ชัดเค่ะ อืม ค่ะ จนได้ข้อสรุปร่วมกันกับพรรคที่จะมาเป็นรัฐบาล
สม พอจะอธิบายสมการของ สามร้อยสิบ ได้ไหมคะว่า สามร้อยสิบ เนี่ย มันเยอะเนาะมันเยอะเกินครึ่ง แต่มันก็ยังไม่พอสำหรับที่จะได้ได้เลือก แคนดิเดต ใช่ มันยังไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก แล้วไอ้ที่เหลือจะไปเอามาจากไหนอืม สามร้อยเจ็ดสิบหก อ่า
ผมมองที่พรรคร่วมฝ่ายค้านปัจจุบัน อันนี้มองตามที่กรรมการบริหารพรรคเขาพูดกันว่าเขามองกลุ่มนี้ เป็นลำดับแรก อืมค่ะ
และผมเชื่อว่าถ้าเพื่อไทยตั้งต้นที่สามร้อยสิบ เพื่อนๆในพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือเพื่อนร่วมแนวฝ่ายประชาธิปไตยรวมกันเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกได้แน่
เรื่อง สามร้อยสิบ เสียงเมื่อสักครู่ที่คุณเต้นบอกว่า ถ้าได้ สามร้อยสิบ เสียง สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือทำงานร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน ขยายความได้ไหมคะว่าแปลว่าอะไรค่ะ

ก็ข้ามสันปันน้ำ มาเป็น ฝ่ายประชาธิปไตยอย่างที่เราเรียกกัน โอ เค อื
สั้นๆเนี่ยอธิบายรูปธรรมได้แบบนี้ อืม
คือถ้าพูดแบบนี้ถูกเรื่องเกี่ยวกับการรวมขั้วรัฐบาลนะคะ อืม
ถ้าพูดแบบนี้ถูกไหมคะว่าเป้าหมายของเพื่อไทยเนี่ย
ยังไงก็ตามอันดับแรกอยากจะรวมกับพรรคฝ่ายประชาธิปไตย

และจนปัจจุบันพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีไม่มีอะไรขัดข้อง

ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าพูดให้ชัดแบบเป็นรูปธรรมเลย
พรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดภายใต้เงื่อนไขว่า
หลักการที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอมา สามสี่ ประเด็นที่ผมพูดเนี่ย ค่ะ

เพราะว่าแต่ละครั้งในการเลือกตั้งเนี่ย
แต่ละพรรคก็หาเสียงด้วยจุดยืนของตัวเอง

คือถ้าเพื่อไทยสมมติเป็นเป็นพรรคอันดับหนึ่ง

แล้วนโยบายของผมของฉันมันก็จะถูกกลืนไป
นี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพรรคเพื่อไทย
จึงไม่ได้ประกาศให้ชัดเจนชัดเจนเสียตั้งแต่วันนี้
ว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมกับพรรคการเมืองใด
เราขอฟังเสียงประชาชนก่อน
เพราะว่าพักการเมืองที่ไม่ร่วมมันก็ชัดละ

มันก็ต้องทำความเข้าใจแนวทางของกันและกัน

ในรัฐบาลชุดนี้สี่ปี อืม
เราจะทำอะไรด้วยกันบ้าง
มีประเด็นอะไรที่เป็นข้อห่วงใยของแต่ละฝ่าย

บางทีพรรคอื่นๆเขาก็อาจจะเป็นกังวล

มันถึงต้องคุยกันก่อนไงครับ
แล้วคุยกันเข้าใจตรงกัน

ออกมาเป็นแนวทาง ของรัฐบาล อ่า
หลักในการทำงานเนี่ยมันเป็นแบบนี้

ผู้ที่ติดตามข่าวสารการเมือง

ว่าจะร่วมกับใครหรือไม่ร่วมกับใคร

ได้คำตอบที่ชัดจากประชาชนเสียก่อน

ใช่ครับ คือไม่อย่างนั้นเราจะไปคุยกันยังไง อืม

แล้วนโยบายเพื่อไทยต้องเป็นนโยบายหลักนะ

เขาก็มั่นใจด้วยซ้ำว่าเขาจะเป็นอันดับหนึ่ง

ไม่ใช่เพื่อไทยที่ตั้งเป้าหมายแลนด์สไลด์
การที่พรรคเพื่อไทยจะไป ร่วมมือหรือไปยกเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ให้บางคนบางพรรคในรัฐบาลปัจจุบันส่วนตัวผมนะ
ผมมองไม่เห็นความเป็นไปได้เลย
ก็จะเป็นไปได้ยังไงก็ในเมื่อพรรคเพื่อไทยบอกว่า
ถ้าเขาจัดตั้งรัฐบาลเขาต้องเป็นนายก
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าถ้าตัวเองจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
คนของตัวเองจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
เท่านี้ก็เริ่มนับหนึ่งด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะแต่ถ้าตัดเรื่องแคนดิเดตนายกออกไปซึ่งตอนนี้ท่าทีของพรรคค่อนข้างชัดเนาะ
ว่าจำเป็นจะต้องเป็นการโหวตให้กับแคนดิเดตของพรรคเท่านั้นแต่ในแง่ของการร่วมรัฐบาลรวมเสียงกันเฉยๆอย่างนี้ล่ะคะ ครับผมคิดว่าก็ไม่เกิดขึ้นจริงอีก
เนื่องจากว่า ถ้าหากว่าพรรครัฐบาลปัจจุบัน เอาให้ชัดไปเลยนะ ถ้ารวมไทยสร้างชาติ กับพลังประชารัฐไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ผมว่าสภาพนั้นพรรคนั้นน่ะยากที่จะดำรงอยู่
ผมว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยแกไม่อยู่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอะ
พรรคนั้นก็จะค่อยๆอ่อนแอลงและสิ้นสภาพไปในที่สุด
อืม ดังนั้นการที่จะข้ามมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ผมว่าไม่เกิดขึ้น
ชอบคำว่าสันปันน้ำมากเลยค่ะ แต่สันปันน้ำของคุณเต้นเนี่ย
มันดูสูงมากนะคะมันเป็นกำแพงที่สูงอะ
เพราะว่าถ้าบอกว่าจะไม่ร่วมกับพรรคที่สนับสนุนรัฐบาลทหารเลย
จริงๆก็จะเหลือแค่ไม่กี่พรรคก็คือเพื่อไทยก้าวไกลประชาชาติเสรีรวมไทย
อันเนี้ยรวมไปถึงพรรคขนาดเล็ก อย่างเช่นชาติไทยพัฒนาขนาดเล็กและขนาดกลางแล้วกันนะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวพรรคเขาจะน้อยใจขนาดเล็กและขนาดกลางเนี่ยค่ะ
ชาติไทยพัฒนาหรือชาติพัฒนากล้าด้วยไหมคะ?
ถ้าเพื่อไทยเกินครึ่งผมเชื่อว่ารัฐบาลพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิม
รวมกันได้เกิน สามร้อย ที่นั่ง อื
เกิน สามร้อย ที่นั่งใน ห้าร้อย จากสภาผู้แทนราษฎร ผมว่ามีเสถียรภาพเพียงพอ ค่ะ
แต่กรณีคำถามของอาจารย์เกิดว่ามีปัญหาคณิตศาสตร์ทางการเมือง

พรรคการเมืองในพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าจำเป็นต้องพิจารณา
ผมเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยเขาคงจะพิจารณาเป็นรายกรณี
แล้วพรรคการเมืองกลุ่มที่จะเป็นทางเลือกสุดท้าย
ทางเลือกซึ่งผมเห็นว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้
ก็คือพรรคพลเอกประยุทธ์พรรคพลเอกประวิตร
ผมว่าถึงที่สุดเนี่ยสถานการณ์เดินไปข้างหน้าไปเรื่อย
ก่อนวันลงคะแนน แทบจะไม่ต้องมีใครตอบคำถามนี้อีกแล้ว
ประชาชนจะเข้าใจได้ด้วยตัวเองว่ามันไปกันไม่ได้หรอก
ทีนี้ เนื่องจากว่าการเมืองมันเป็นเรื่องที่ไม่เอาแน่เอานอนลำบาก
ตัวเลขมันพลิกไปพลิกมา
ใช่ทีนี้ถ้าถึงเวลาหนึ่งเนี่ยจำเป็นที่พรรคเพื่อไทยจะต้องไปร่วมกับ
พรรคที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงตอนนี้อย่างสมมตินะคะ
ถ้าเพื่อไทยวันหนึ่งต้องจับมือกับพลังประชารัฐ
คิดว่าจะบอกกับฐานเสียงยังไงตอนนี้
นั้นภายใต้เงื่อนไขว่าเพื่อไทยเป็นนายกนะครับ

ไง แล้วถ้าเขายอม
ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดการสมยอมกันแบบนี้ได้
จะมาเป็นลูกน้องคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะ

เขาจะพยายามกันอย่างถึงที่สุด
ในการตั้งรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรและพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบัน อื

ผมไม่เชื่อว่าสองปสามปเขาจะแตกกันจริง
และผมเชื่อว่าการแยกตัวกันแบบนี้
ก็มีการยักคิ้วหลิ่วตากันไปตลอดทางในสนามเลือกตั้ง
และถ้าหากจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ผมก็ไม่เชื่ออีกว่าสองปอจะทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
ผมว่าเขาจะยุติบทบาททางการเมืองของตัวเองลงตรงนั้น อืม

มันจึงไม่มีทางเป็นไปได้ในสายตาผม
ว่าพลังประชารัฐจะมาร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย

เท่าที่ฟังภาพอนาคตที่จินตนาการมาเนี่ย
เหมือนกับว่าถ้าเพื่อไทยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้

ร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านตอนนี้ได้เสียงข้างมากแล้ว

คุณเต้นช่วยช่วยอธิบายให้ประชาชนเห็นภาพว่า

เอาว่าให้ผมอ่านความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งก็แล้วกันนะ ครับ ค่ะ
ผมคิดว่าเขาจะเริ่มต้นโดยการตั้งนายกขึ้นก่อน
แล้วเมื่อได้นายกแล้วก็จะใช้ตำแหน่งนายก
ใช้กล้วย ใช้เก้าอี้รัฐมนตรี
ตกเอาสสจากอีกฝ่ายหนึ่งมาเติม
ให้ได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากให้ได้
ก็จะบอกว่าเห็นไหมฉันเป็นนายกแล้วนะ

ถ้าคุณมา ถ้ามาเป็นรายคนเอากล้วยไป
ถ้ามาเป็นกลุ่ม มาได้สิบคนกล้วยบวกรัฐมนตรีช่วย
ผมคิดว่านี่เป็นสูตรหนึ่ง ที่เขาจะทำ อืม
ซึ่ง ก็ต้องยอมรับความจริงเหมือนกันนะครับ
ของจริงกับของปลอมมันปนกันอยู่ทุกพรรคนะครับ อืม
ผมคิดว่าถึงเวลาพอกล้วยมาเก้าอี้มา
คุณจะไปยืนยันฟันธงว่าไม่มีทางที่คนของคุณจะเดินออกไป
พูดยาก แต่ถ้าหากว่าคะแนนเกินครึ่งของเพื่อไทยมันเกินไปได้มาก
แล้วจับมือร่วมกับพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยมันเกินกว่าสามร้อยเสียงไปแล้ว

เพราะว่าคนที่เขารวมตัวกันได้ขนาดนั้นเขาก็มองเห็นนะครับ
ว่ายืนแข็งแรง ยังไง ก็ตั้งรัฐบาลได้ อืม อืม

ดังนั้นตัวเลข สามร้อยสิบ หรือต้องเกิน สองร้อยแปดสิบ จึงเป็นตัวเลขที่สำคัญม

เราไม่ได้คิดว่าแม้จะกวาดทุกคะแนนเสียง
เพื่อเป็นเรื่องมักใหญ่ไฟสูง
แต่ถ้าไม่มากพอมันสร้างความเปลี่ยนแปลงไม่ได้

ประชาชนไม่ได้ ทีเนี้ยถ้าเพื่อไทยมองว่าจะจัดจับมือกับพรรค
ร่วมฝ่ายค้านเดิม ซึ่งอันนี้เป็นทางเลือกแรก ที่อยากได้ ครับ
ก็ยังต้องใช้สวอีก มีการคุยกับสวบ้างไหมคะ?

ว่าทางพรรคเพื่อไทยมีใครไปพูดคุยกับสวบ้างหรือยัง
คือการสื่อสารกับสวไปในตัว
แล้วก็สำคัญก็คือคะแนนเลือกตั้งของประชาชน
จะเป็นการสื่อสารโดยตรงที่สุด
ไปยังสวทั้ง สองร้อยห้าสิบ คน

ว่าถ้าหากเพื่อไทยมาเกินครึ่ง
จะถึง สามร้อยสิบ หรือไม่ก็ว่ากันเนี่ยนะฮะ
จะมีสวจำนวนหนึ่งในสองร้อยห้าสิบคน

แล้วก็โหวตสนับสนุนรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยจัดตั้ง
ทีนี้ สามร้อยสิบ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ
แล้วก็เพื่อไทยได้เกินครึ่งในกรณีนี้คือ
แต่ถ้าไม่ได้สมมุตินะคะว่าถ้าไม่ได้
เกมนี้จะพลิกเป็นแบบลักษณะไหน

ถ้าเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับหนึ่ง อืม

เราก็ยังจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล
โดยเริ่มต้นที่พรรคร่วมฝ่ายค้านฝ่ายประชาธิปไตย
ถ้าหากจับมือกันได้เกินครึ่ง

ยังไงเพื่อไทยก็เป็นรัฐบาล

แล้วมีการคุยกันไปหรือยัง
เสนอชื่อ เข้าสู่การ พิจารณาในสภา เป็น เบอร์หนึ่ง
อันนี้คงต้องรอข้อสรุปแล้วครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็พูดถึงอย่างน้อยสองท่าน
ก็คือคุณแพทองธารกับคุณเศรษฐาว่าเป็นว่าที่แคนดิเดตนายก
แต่ทีนี้เมื่อมีมติกรรมการบริหารให้เป็นแคนดิเดตนายกเต็มตัวกันไปแล้ว
ใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้ง
ผมว่ายังมีเวลาที่ทางพรรคก็จะสื่อสารกับประชาชนอยู่ค่ะ
ในมุมของคุณเต้นเองเนี่ยใครเหมาะที่สุดในบรรดาสามคนนี้
คุณแพทองธารก็เป็นคนร่วมสมัย แล้วก็เป็น ขวัญกำลังใจของคนพรรคเพื่อไทย
ที่ยังมีความศรัทธาเชื่อมั่นกับอดีตนายกทักษิณอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริง
แล้วการลงพื้นที่ของคุณแพทองธารก็ได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งจากประชาชน
เราจะเห็นเลยนะครับว่าพัฒนาการทั้งในทางส่วนตัว
ต่อการปฏิบัติหน้าที่ทางการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นบนเวทีปราศัยการให้สัมภาษณ์หรืออื่นๆเนี่ย

รวมกระทั่งพัฒนาการเรื่องความนิยมของประชาชน
จากผลสำรวจต่างก็มีแต่บวกบวก
และบวกทีหนึ่งหลายเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง การสำรวจด้วยซ้ำ อืม
ดังนั้นคุณแพทองธารก็มีความเหมาะสม
พอเจอตัวคุณเศรษฐา ก็เห็นอีกแล้วว่า
ประสบการณ์ในการบริหาร เห็นอีกแล้วว่า ค่ะ
สิ่งที่เป็นผลงานในการนำพาองค์กรในระดับมหาชน
เดินอย่างแข็งแรงในตลาดหลักทรัพย์ในโลกธุรกิจ
ก็เป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ต่อสถานการณ์ประเทศเช่นเดียวกัน
ดังนั้นผมว่าทั้งสองคนนี่ก็มีจุดแข็งคนละอย่าง

กรรมการบริหารพรรคเขาจะมอบหมายให้ใครทำหน้าที่

ตรงที่ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทุกคนของพรรค
พร้อมใจกันแสดงความชัดเจนว่า
หนึ่ง ถ้าตัวจะต้องเป็นนายกก็พร้อมทำ
ถ้าไม่เป็นนายกก็ไม่ได้หายไปจากพรรค
ประชาชนจะไม่สูญเสียอีกสองคนไป
อีกสองคนก็จะช่วยกันทำงานในทีมรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ซึ่งอาจจะฟังดูแตกต่างจากการเลือกตั้งรอบที่แล้วถูกไหมคะ ครับ
ที่ไม่ไม่แคนดิเดตทั้งสามไม่ได้สานต่อทุกคน
ครับมันก็จะมีอะยกตัวอย่างรายชื่อเลยนะฮะ
ท่านอาจารย์ชัชชาติท่านก็ออกจากพรรคไป ทำธุรกิจ ค่ะ

คุณหญิงสุดารัตน์ปัจจุบันก็ไปตั้งพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่ง
แต่ว่าณวันนี้ผมได้ยินว่าทั้งสามคนพร้อมที่จะ
ร่วมทางไปกับพรรคในกรณีที่เป็นรัฐบาล

พลาดแล้วจะออกจากพรรคยังไม่เห็นนะครับ
เพราะ ว่าคุณเศรษฐาบอกว่าผมไม่รับตำแหน่งอื่น ยกเว้นนายกรัฐมนตรี ค่ะ
คุณเศรษฐาตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตตัวเอง
จากผู้บริหารธุรกิจเข้ามาลงสู่สนามการเมือง
ดังนั้นถ้าหากว่าจะต้องเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมือง
คุณเศรษฐาก็บอกว่าถ้าจะเป็นแล้วขอเป็นตำแหน่งที่มันมีอำนาจ เต็ม อืม
ตัดสินใจได้สั่งการได้เต็มที่ไปเลย
แต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะหันหลังให้กับพรรค

แต่ขอทำงานในส่วนที่ไม่ต้องเข้ามามีตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
แต่ช่วยหนุนเสริมการแก้ปัญหาของรัฐบาล
ความ หมายมันเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้ว่าคาดคั้นหรือยื่นเงื่อนไขเป็น คำขาด ค่ะอืมอืมอ๋อ อ่า โอ
แล้วตอนนี้เนี่ยคนก็พูดกันนะคะว่า
นโยบายอย่างคนละครึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน
เพื่อไทยมีทิศทางไหมคะว่าจะจัดการกับนโยบายที่ประชาชนก็ชอบเนี่ยอย่างไร
มันมีสองแบบนะครับ ทั้งนโยบายที่ใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้า คือกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งสำคัญ อืม อืม
เพื่อที่จะฉุดสภาวะที่มันซบเซาไป แปด ปีนี่ให้มันตื่นตัวในระยะเวลาสั้น
สั้น อันนี้ก็มีนโยบาย แล้วก็นโยบายระยะยาวในการที่จะยกระดับเศรษฐกิจในภาพรวม
เช่น ค่าแรงขั้นต่ำต้อง หกร้อย บาทภายในปี เจ็ดสิบ เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทภายในปี เจ็ดสิบ ตรงเนี้ย
เมื่อมีการประกาศแนวทางต่างๆ ครบถ้วนเนี่ยคนจะเห็นแล้ว เฮ้ยหกเดือนแรกจะเห็นอะไร
ในปีแรกจะเห็นอะไร แล้วก็ในปีต่อๆไปจนครบสี่ปี คุณจะเห็นอะไรบ้าง
จาก นโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่เขาบอกว่าคิดใหญ่ทำเป็นเพราะปัญหามันใหญ่ อืมอืม
ถ้าคิดไม่ใหญ่เอาไม่อยู่ พรรคเพื่อไทยมีจุดแข็งที่สุดที่ยังคงรักษาสถานภาพพรรคการเมืองอันดับหนึ่งไว้ได้
ก็คือตัวนโยบาย และผลงานในการขับเคลื่อนนโยบายไปแก้ปัญหาได้จริง ค่ะ
ดังนั้นในการลงสนามเลือกตั้งคราวนี้ เราก็จะหันด้านที่แข็งแรงที่สุดของเราเข้าสู้ ก็คือนโยบายนี่แหละ
ผมเคยพูดไว้หลายครั้งนะครับ ว่าถ้าคุณจะลบชื่อพรรคเพื่อไทยจากใจประชาชน หรือพูดให้ถึงที่สุด

คุณเต้นพูดถึงคุณทักษิณพอดี ก็เลยอยากจะสอบถามว่าครับ
ตอนนี้นะคะมันก็มีบรรยากาศของความคิดถึงคุณทักษิณเกิดขึ้นในในหลาย ๆ พื้นที่
คุณทักษิณเนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้ก่อตั้ง แล้วก็เป็นผู้นำพรรคที่ประสบความสำเร็จทางการเมืองสูงสุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ค่ะ
และต้องยอมรับว่าคุณทักษิณเป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนรูปลักษณ์ทางการเมือง อย่างมีนัยยะสำคัญ อืม
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า การเข้ามาของคุณทักษิณในฐานะนายกรัฐมนตรีมันทำให้เวทีการเมืองไทย เปลี่ยนโฉม
จากการที่หาเสียงประกาศนโยบาย สาดเสียเทเสียใส่กันในกลเกมทางการเมือง
แล้วก็เข้ามาบริหารภายใต้รัฐราชการ มันไม่เป็นอย่างนั้นอีกต่อไป
มันเป็นการประชันขันแข่งกันในเชิงนโยบาย และมันเป็นเวทีของประชาชนที่จะเรียกร้อง
สิ่งที่เป็นรูปธรรมในการแก้ปัญหาจากพรรคการเมืองทุกพรรค
ดังนั้นความแข็งแรงของคุณทักษิณจึงยังคงมีอยู่
และถือว่าเป็นทรัพยากรทางการเมืองที่มีคุณค่าสำหรับพรรคเพื่อไทย
ในการที่จะบอกว่าพรรคนี้คือพรรคที่ทักษิณก่อตั้งมีผลงานมีนโยบายที่ทักษิณทำมา
อย่างไรก็ตาม จะบอกว่าพรรคเพื่อไทยก็เลยจะต้องขายทักษิณอย่างเดียว
หลับหูหลับตาชูทักษิณนำหน้าโดยไม่ต้องคิดอะไรอีกก็ไม่ใช่
ดังนั้นมันจึงมีภาพของคนใหม่ๆเดินเข้ามามันจึงมีแผงทีมเศรษฐกิจ
มันจึงมีบุคลากรที่พรรคแสดงตัวว่าจะเป็นหลักในด้านต่างๆเอามาให้เกิดความเชื่อมั่นกับประชาชน
ประเด็นเรื่อง หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ซึ่งจริงๆเมื่อวันก่อนเนี่ยเราสองคนก็ได้ฟังที่คุณเต้นไปออกรายการตัวตึงนะ ดีเบ
แล้วก็อยากจะให้ช่วย อธิบายประเด็นจุดยืนนั้นอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้มันเป็นจุดยืนของคุณเต้นเองหรือว่าเป็นของพรรค เรา

เราได้มีการพูดคุยกันในพรรคนะครับ
เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าพรรคการเมืองที่เขาเสนอที่จะแก้ไขกฎหมายมาตราใดมาตราหนึ่ง
จะถือว่าเป็นอุปสรรคเด็ดขาด ชนิดที่หันหลังปิดประตูใส่กันเลยตั้งแต่วันนี้
ไม่ใช่ เพียงแต่ในมุมของพรรคเพื่อไทยเรามองเห็นปัญหา
เรามองเห็นผลกระทบที่มันเกิดขึ้นในสังคม
และผมยืนยันว่าการบังคับใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันไม่เป็นผลดีกับใครหรือสถาบันใดๆเลย
แต่การที่จะหยิบยกเอากฎหมายมาตรานี้ว่า หนึ่งหนึ่งสอง จะต้องแก้ไขหรือไม่อย่างไร
ขึ้นมาเป็นประเด็นในการขับเคลื่อนของรัฐบาล ผมคิดว่ามันเป็นพื้นที่เปราะบาง
มันเป็นพื้นที่ที่คนแต่ละฝ่ายสามารถที่เอาไปสร้างเงื่อนไขให้เกิดความขัดแย้ง
เพราะคนมันยังไม่พร้อมที่จะคุยเรื่องนี้กันอย่างเป็นเหตุเป็นผลตรงไปตรงมาและเปิดใจรับฟังกันได้จริง
ดังนั้นสิ่งที่น่าจะเป็น คือ ลด หรือป้องกัน พื้นที่ในการใช้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือ ทางการเมืองไม่ว่าจะของฝ่ายใดก็ตาม
ต้องจัดการเรื่องนี้เสียก่อน ผมเคยตอบคำถามผู้สื่อข่าวสำนักหนึ่ง ซึ่งผมชอบคำถามนี้ ว่า ถ้าจะจัดการเรื่องการบังคับใช้อย่าให้มันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเนี่ย อืม
ถ้าเริ่มต้นแบบนี้ได้ผมว่านับสองนับสามนับสี่ในวันที่สังคม ตั้งสติกันได้มากขึ้นในวันที่สังคมพร้อมที่จะรับฟังกันมากขึ้น มันเกิดต่อ
เขาก็ถามผมว่าแต่มีดยังไงก็เป็นมีดนะ ถ้ากฎหมายมาตรานี้เปรียบเป็นมีดนี่จะอยู่ในมือใครก็ตามมันก็ยังเป็นอาวุธทำร้ายคนได้
ผมก็บอกว่าถ้าจะเปรียบเทียบอย่างนั้น พรรคเพื่อไทยก็จะเริ่มต้นโดยการสร้างฝักมีดซะก่อน
อย่าให้มีดเนี่ย มันเปลือยคม แล้วก็เป็นอาวุธในการไปทำร้ายใครหรือเป็นเครื่องมือในการไปเล่นงานใครๆได้เสียก่อน อืม
และเมื่อเกิดฝักมีด หลังจากนั้น เราจะมาพูดคุยกันในกลไกของสภาก็ไม่แปลกนะครับ ว่าแล้วจะทำให้ กฎหมายมาตรานี้มันชอบด้วยหลักนิติธรรม ทั้งในเรื่องเนื้อหาในเรื่องการบังคับใช้ อืม
เราคุยกันได้หรือยังในพื้นที่ที่ปลอดภัยในพื้นที่ที่ทุกคนปรารถนาดีต่อทุกองค์กรทุกสถาบัน พรรคเพื่อไทยก็เหมือนกับทุกพรรคนะทุกพรรคประกาศว่าเราเชื่อมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อเชื่อมั่นตรงกันแบบนี้ มันก็น่าจะมีพื้นที่

จะทำแค่ไหน โลกแห่งความเป็นจริงมันจะเปิดพื้นที่ให้เราประคับประคองแต่ละประเด็นไปพร้อมๆกันได้อย่างไร ตรงนี้ครับคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังมอง อืมค่ะ ในกระบวนการเคาะนโยบายหรือว่าจุดยืนทางการเมืองเนี่ยพรรคมีขั้นตอนอย่างไรคะถึงออกมาว่าอันนี้เป็นฉันทามติของพรรค มันมีกรรมการยุทธศาสตร์มันมีกรรมการนโยบายและก็มันมีที่ประอ่า
ประชุมของกรรมการบริหาร สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันผ่านมาจากการพูดคุยกันภายในพรรคมันมีการหาข้อสรุปร่วมกัน ที่ได้ความชัดเจนแล้วตามสมควรจึงสื่อสารออกสู่สาธารณะ
แต่ว่าเราเห็นความจริงอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
ว่าถ้าหากเราเดินไปในวิถีทางที่
คนบางกลุ่มบางฝ่ายจะสร้างเป็นเงื่อนไขความขัดแย้ง

แต่ถ้าหากว่าเราจัดลำดับหนักเบา

ปัญหาในเรื่องเหล่านี้ต้องลดลง

พรรคเพื่อไทยจะดำเนินการ

เข้ามาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แล้วถ้าหากผู้คนลงความเห็นร่วมกันว่าส่วนใหญ่ยอมรับ
ก็จะประกาศเป็นรัฐธรรมนูญใหม่ต่อไป อืม
ได้มีการแถลงโดยกรรมการบริหารพรรค
และผู้นำของพรรคได้ขึ้นเวทีปราศัย
พูดจาอย่างชัดเจนไปแล้วในหลายต่อหลายพื้นที่ อืม
ทีนี้จะกลัวไหมคะว่าจะมีการสอดไส้
ถ้าแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็จะมีการยกเลิกเรื่องวาระดำรงตำแหน่ง แปด ปี

หรือว่าจุดยืนของเพื่อไทยในเรื่องวาระดำรงตำแหน่งเป็นยังไงคะ?
คือถ้าสสรที่เขาทำหน้าที่ยกร่างมาจากการเลือกตั้งของประชาชน อืม
เขาจะปรับจะแก้มาอย่างไรเนี่ย
ผมว่าเป็นเรื่องที่เราต้องเคารพกันนะ
พรรคการเมืองไม่ว่าจะเพื่อไทยหรือพรรคไหนก็ตาม
มีสิทธิ์ที่จะเสนอแนวทางร่างรัฐธรรมนูญฉบับของตัวเอง
เพื่อประกอบการพิจารณาของสสร.
ส่วนเขาจะรับหรือไม่รับแค่ไหนเป็นสิทธิ์โดยชอบ
และหลังจากสสรร่างมาแล้ว
ต่อให้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร
ถ้าทำประชามติในบรรยากาศที่มันเป็นประชาธิปไตยจริงๆ

เราก็ต้องพร้อมที่จะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนั้น
ประชามติที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เรียกว่าประชามติไงครับ
รณรงค์ก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ก็ไม่ได้อืม
ผมเนี่ยมีคดีขึ้นศาลทหาร เพราะว่ารณรงค์ไม่เอารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน

ดังนั้นถ้าที่มา เนื้อหาและกระบวนการมันชอบธรรม
มันก็ต้องบังคับใช้อย่างที่สสรเขาทำมา
อะไรคือความเสี่ยงที่เพื่อไทยกังวลที่สุดหลังเลือกตั้งคะ?
การไม่ยอมรับการตัดสินใจของประชาชน
มันจะสร้างเงื่อนไขความขัดแย้งขึ้นมา

แล้วสวตัดสินใจยกมือให้พลเอกประยุทธ์

เอาละด้วยอำนาจด้วยรัฐธรรมนูญที่เขาเขียนขึ้นเองเปิดให้ทำได้
แต่หัวใจของประชาชนจะรับได้หรือเปล่า
สิ่งเหล่านี้ครับ คือสิ่งที่เป็นกังวล
ส่วนตัวผมผมไม่ได้ห่วงนะว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วจะแก้ปัญหาไม่ได้
เพราะสำหรับผมนะครับถ้าพรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาไม่ได้ ก็ไม่มีพรรคไหนแก้ได้
นี่ด้วยความเคารพนะครับไม่ได้ว่าพูดไปยกตนข่มใคร

แต่ผมห่วงว่า ชนะแล้วเกินครึ่งก็แล้ว ยังไม่ได้ทำงาน
ตรงนี้มันจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่
คำถามส่วนตัวนิดนึง ถ้าย้อนกลับไปได้ มีอะไรที่เสียใจ มีอะไรที่อยากจะกลับไปแก้ไหมคะ?
ผมประเมิน จิตใจผมประเมินความอำมหิตของผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนี้ น้อยไป
สิ่งที่มันคาอยู่ในหัวใจและมันจะติดอยู่กับชีวิตผมไปตลอดก็คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ผมไม่นึกว่า ประชาชนที่ออกมาต่อสู้มือเปล่าๆกินนอนกันกลางถนนเรียกร้องเพียงยุบสภาซึ่งเป็นข้อเรียกร้องขั้นต้น ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
มันจะถูกกระทำโดยรัฐ รุนแรงและก็โหดร้ายขนาดนั้น
ถ้าผมย้อนเวลาไปได้ ผมก็เลือกต่อสู้อย่างเดิม
แต่ผมจะเข้าใจวิธีคิดเข้าใจวิธีการของอำนาจรัฐได้มากกว่านี้
ผมอาจจะป้องกันชีวิตของผู้คนได้มากกว่านี้
ผมอาจจะทำให้ความสูญเสีย มันน้อยลงกว่านี้ได้มากสุดกำลังที่ผมจะทำได้
อันนั้นนะครับคือเรื่องที่ ถามว่าเสียใจไหมผมเสียใจแล้วแล้วยังคงเสียใจอยู่จนปัจจุบัน
ผมไม่มีทางที่จะยอมมอบตัวไปกับเจ้าหน้าที่เด็ดขาดถ้าผมรู้ว่ามันจะมีการยิงกันอีกหกศพที่วัดปทุมวนาราม
ผมไปเพราะว่ามันมีการพูดคุยกันว่าทุกอย่างจบ
มีการจัดรถมารอรับพี่น้องตรงแยกทางไปสนามศุภชลาศัย
ผมก็นึกว่าภาพมันจะเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ ผมยุติการชุมนุมที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์แล้วก็มี รถบัสมีรถทัวร์ต่างๆที่ฝ่ายรัฐก็จัดการเนี่ยส่งพี่น้องผมออกจากที่ชุมนุม
ดังนั้น เรื่องที่ผมถูกกระทำทางการเมืองอื่นๆใดๆผมไม่เรียกว่าเสียใจครับผมเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมต้องเผชิญรับ
แต่สิ่งที่ผมเสียใจก็คือว่า ผมป้องกันชีวิตพี่น้องผมไม่ได้แล้วผม ผมไม่มีโอกาสที่จะกลับไปทำมันใหม่
ผมพาตัวเองไปยืนอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทุกที่ เพื่อพยายามจะหยุดมันไม่ว่าจะคืนวันที่สิบเมษายนไม่ว่าจะที่ใดๆก็ตาม
เมื่อมีความรุนแรงผมจะไปที่นั่น แต่ว่า ผมก็ ทำอะไรไม่ได้ดีไปกว่า
พยายามที่จะไปหยุดมันหลังจากที่มันเกิดความสูญเสียไปแล้ว
ครับ ค่ะก็อันนั้นก็เป็น ความทรงจำ เรื่องการเมืองในบนท้องถนนที่หลายๆคนที่เติบโตมาก็จะประสบพบเห็นแล้วก็อาจจะอยู่ในหลักมุมมองที่จะมองเข้ามาในเหตุการณ์นี้ ครับ
คือบางทีเราเห็นคนหนุ่มสาวรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานเขาต่อสู้ในปัจจุบันผมเข้าใจเขานะครับผมเป็นกำลังใจให้เขาผมเคียงข้างเขาออกมาจากเรือนจำเมื่อเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ผมก็พูดแล้วผมก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนคำพูดของตัวเองเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะเราแก่แล้วเราก็เลยห่วงใยว่าบางเรื่องที่น้องน้องลูกรุ่นหลานเขาเดินเนี่ย
มันอาจจะมีภัยอันตรายรออยู่ข้างหน้ามันอาจจะมีสถานการณ์ที่พวกเขาไม่คิดไม่ฝัน แล้วต้องไปเผชิญกับมันอย่างที่พวกผมเคยเผชิญกันมา ก็เลย บางทีก็ก็ส่งความห่วงใยบ้างบางทีก็ พยายามที่จะนำเสนอข้อคิดเห็นบ้าง แต่ก็โดยมารยาทของนักต่อสู้นะครับผมไม่เคยคิดว่าตัวเองแน่กว่าใครไม่เคยคิดว่าตัวเองสู้มากกว่า
ไปย้อนดูการปราศัยการให้สัมภาษณ์ของผมทั้งชีวิตผมไม่เคยพูดสิ่งนี้ เพียงแต่ว่าผมบอกว่าผมมีความปรารถนาดี แล้วผม เอาใจช่วยอย่างจริงใจ จะบอกว่าผมล้าหลังผมไม่สู้ผมไม่กล้าไม่อะไรใดๆได้หมดนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่า ผม ละเลยต่อการต่อสู้ของผู้คนเนี่ย อันนี้ผมขอพื้นที่ปฏิเสธไว้หน่อยว่า ไม่จริงครับ อืมอืม เราเริ่มบท
สนทนาด้วยความคึกคักนะคะ ด้วยท่าเต้นของคุณเต้นและเราจบบทสนทนาวันนี้ด้วยข้อคิดจากประสบการณ์ของ ผู้ที่มีบทเรียนทางการเมืองอย่างเข้มข้นมาแล้ว ก็ ขอบคุณคุณเต้นมากนะคะ ที่พูดถึงทั้งเรื่องของการหาเสียงยุทธศาสตร์ของพรรคนโยบายของพรรคตัวบุคคลค่ะ ค่ะ ค่ะ มาจนถึงประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเอง วันนี้เราก็ถือว่า ขอบคุณมากที่ที่ให้โอกาสในการแลกเปลี่ยนและพูดคุยต้อง
ค่ะ ก็สำหรับรายการการเมืองวงเล่าวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว ก็ คือมัน เป็นชื่อรายการที่ผมนึกภาพว่ามันต้องมีน้ำแข็งมีโซดาอะไรวางนะผมต อน ทีมงานบอกว่า ให้ ให้มา รายการ การเมืองวง เล่านี่ ฮะ ที่จริงเราควรจะต้องเราควรจะต้องมี เอ่อมีมี prop มีprop หน่อย เออ จริงๆ เราควรจะ มีเสริม บ้าง นะคะ เล่า
ลิงไม้เอกอสระอาค่ะเล่าแบบชิดแชทนะคะก็ก็สำหรับผู้สนใจนะคะในช่วงพิเศษเลือกตั้งช่วงนี้นะคะเราก็จะมีซีรีส์ของประเด็นเลือกตั้งกันต่อเนื่องไปนะคะก็สามารถที่จะติดตามได้
รวมถึงทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งของ
ไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็ไทยรัฐ plus ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งคุณเต้แล้วก็อาจารย์สิริพันธ์มากๆนะคะ
งั้นต้องสวัสดีและขอบคุณค่ะ